ต่อไปนี้เป็นเรื่องของความรับผิดชอบทางสังคม
รักพื้นที่รักชุมชนของตัวเองนะครับ
คือมีคนไปเจอว่าตำรวจเนี่ยนะฮะเขาเข้าใจแบบนั้นนะว่า
เอาตู้ไม้เก่าเนี่ยคือเป็นขยะแหละ
มาทิ้งในที่สาธารณะนะครับ
ก็เลยเอาโทรศัพท์เนี่ยมาไลฟ์หรือมาถ่ายทอดสดซะเลย
ว่าตำรวจเป็นอย่างนี้ซะเองครับ
เนี่ยมาจากที่ไหน โนนสูงครับ
โนนสูง สพตโนนสูง แล้วใครให้คุณเอามาทิ้ง
โอ้มันไม่ใช่เลยแล้วแล้วเอาตู้อะไรมาทิ้ง
ตู้ไม้เก่าครับ ตู้ไม้มีแต่ตู้ไม้แค่
อันนี้ผมไม่รู้ครับ ใช่แต่เราควรไหม
แต่เราทำงานราชการใช่ไหมเราควรรู้ใช่ไหม
ว่าตรงไหนมันควรทิ้งขยะไม่ควรทิ้งขยะ
เก็บขึ้นเลยนะคะเอาอะไรมาเก็บขึ้นไปเลย
ตำรวจทำเอง ให้เก็บปลายคืน

เป็นคลิปที่ถ่ายทอดสดนะฮะหรือว่าไลฟ์เนี่ยของชาวบ้านคนหนึ่ง

ตำรวจแต่งครึ่งท่อนครับมากับผู้ชายวัยกลางคนนะครับ

โนนสูงจังหวัดนครราชศรีมา
ฟังแล้วก็ต้องยอมรับว่าจุกฮะนะครับพี่ตำรวจคงจุกไปแหละแต่
เขาก็ไม่ได้เถียงนะยอมรับว่าทิ้งไปเพราะความไม่รู้
เอาตู้ไม้เก่าเนี่ยนะฮะก็เก็บขึ้นรถ
เดี๋ยวเขาบอกจะไปทิ้งที่บ่อขยะให้ถูกต้องต่อไปนะครับ